ให้เยอะนะครับอ้าวโอเคนะฮะก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ยืนยันมาแล้วนะครับว่ามีการผ่า
เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคุณหญิงหมอพรทิพย์นะฮะ
ท่านได้ออกมาชี้แจงมาแถลงอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวอยากให้ไปฟังตอนนี้น่าจะมีการแถลงกันอยู่เนอะ อืม

คุณเต๊สารวัตรก็เป็นผู้ที่ถูกมอบหมายมาจากทางครอบครัวนะฮะ
ของทางฝั่ง คุณพ่อ

ก็คือมีทำหนังสือมอบอำนาจมาให้เลย
ซึ่งแพทย์ที่ได้ลงความเห็นในวันนี้เนี่ย
ในเบื้องต้นก็อย่างที่ได้รับฟังกันไปแล้ว
ว่าการเปลี่ยนแปลงหลังจากการเสียชีวิตมีเหตุอะไรบ้าง
ตั้งแต่ ในตาที่ถลนออกมาผมเรียนอย่างนี้เป็นรายละเอียด
ว่าจริงแล้วเนี่ยหมอสลาวุธที่ไปตรวจที่เกิดเหตุ
จะเป็นการตรวจตามปวิทยาในการตรวจชันสูตรพลิกศพ
แล้วก็ถ่ายภาพไว้มันจะมีช่วงเวลาแก๊ปนิดหนึ่ง
ที่ได้ดำเนินการขนย้ายศพนะครับไปที่โรงพักใช้เวลาสองชั่วโมง
แค่สองชั่วโมงอากาศร้อนๆความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้
มันเป็นประเด็นที่ตอบได้ทางวิชาการ
ฉะนั้นเนี่ยในบางประเด็นที่คณะกรรมการได้ดำเนินการในวันนี้เนี่ย
เรามีประเด็นในเรื่องของการตัดเล็บนะครับไปตรวจ
ซึ่งจะต้องเข้ากระบวนการในเรื่องของเข้าทางแล็บ
ซึ่งปกติจะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบวัน
การตัดเนื้อเยื่อบางส่วนเข้าไปตรวจ
ก็ไม่ได้หมายความว่าของนิติเวชตำรวจไม่ได้ทำนะฮะ
เท่าที่ประสานงานแล้วมีข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยได้มีการดำเนินการแล้ว

ทางกรรมการดูทุกประเด็นนะครับ
ต้องเรียนว่าหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย
เราก็พยายามที่จะเร่งรัดผลการตรวจ
แล้วก็คำการอาจจะต้องดำเนินการ
ในเรื่องของการประชุมและมีมติมีความเห็นอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนในเรื่องของทันตกรรมเนี่ยแพทย์ทางทันตกรรม
ก็ดูแล้วว่าบางประเด็นอาจจะมีบางอย่าง
ดูแล้วไม่มีหักนะครับไม่มีหัก
แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่เป็น บางอย่าง
ที่จะต้องไปดูประวัติย้อนหลังไป
ถ้าเราได้ประวัติย้อนหลังมาของคุณแตงโมเนี่ย
มันก็จะได้ประเด็นที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้น
ต้องอย่าลืมว่าการออกรายงานในครั้งนี้
เป็นการรายงานครั้งที่สองนะครับ
สภาพศพนี่เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ
เนื่องจากสภาพอากาศแล้วก็ฟอร์มาลีนที่ฉีดเข้าไปนะครับ
แล้วก็สภาพของการที่จะ ศพที่ผ่าเนี่ยเป็นผ่าครั้งที่สอง
ครั้งแรกเนี่ยก็มีการดำเนินการตัดชิ้นส่วนบางอย่างไปแล้วนะครับ
สภาพย่อยสลายของเนื้อเยื่อเนี่ยปัจจุบันไม่เหมือนเดิม
ก็ขอยืนยันนะครับว่าวันนี้เราได้ดำเนินการอย่างเต็มความสามารถเลยครับ
แล้วก็จะทำให้เรื่องนี้ปรากฏต่อสาธารณชนได้อย่างได้อย่างดี
ผมมั่นใจว่า หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยคงได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับ

ชาญแล้วก็คุณหมอทุกๆท่านนะคะเข้าไปตรวจสอบแล้ววันนี้พอจะยืนยันได้ไหมคะว่าผลการผ่าพิสูจน์รอบแรกของแพทย์นิติเวชนั้น

ถ้าถามว่าจะมีอะไรนอกเหนือไปจากนั้นคือมันเป็นศพใหม่ไง

ที่เน่าแล้วก็เลยตอบไม่ได้แต่ว่าที่เห็นถือเป็นรายงานที่สมบูรณ์
นิติเวชกับนิติวิทยาศาสตร์ไม่มีฟันธง
แล้วก็ใช้ศพอย่างเดียวไม่ได้ต้องใช้หลักฐานอื่นด้วย
ก็ขอยังขอให้ขอให้บันทึกว่าครั้งนี้เราพบบาดแผลหมายความจากครั้งที่แล้วด้วยแต่สรุปร่วมกันว่าบาดแผลนี้มีลักษณะเฉพาะ
ที่น่าจะหาวัตถุที่กระทบได้ อยากให้เกิดมิติแห่งการทำงาน
ให้พนักงานสอบสวนเชิญแพทย์นิติเวชแล้วก็แพทย์ที่ชันสูตรไม่ใช่หมอพรทิพย์นะ
แล้วก็ไปร่วมกันจำลอง
ไม่ได้ แล้วไปถามคุณแม่
อยาก
คะที่บอกว่านิติเวชเป็นเสี้ยวเดียวนะคะแต่ว่าก็เป็นเสี้ยวสำคัญ
ซึ่งถ้าจะดีที่สุดก็คือให้พนักงานสอบสวนทำงานคู่กัน
อย่ารอแต่รายงานแต่มาคุยเลย แล้วก็เอาไปร่วมกันกับพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
วันนี้เป็นคำตอบจากศพ ท่านถามใหม่ครับท่านอาจารย์นะอ่า
คณะเลยเนี่ยมีความพึงพอใจในการตรวจของแพทย์นิติเวชที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ไหมฮะ
ถามอาจารย์นะ ไม่รู้ ทั้งทั้งคณะเลยฮะว่า
ท่าที่เห็นเนี่ยพึงพอใจไหมกับผลการตรวจที่นิติเวชที่ผ่านมา อาจารย์บอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก ตัดสิน คณะเลย
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอดไปประเทศไทยสุดยอดเลยค่ะ
คือคือจะอธิบายอย่างนี้ในฐานะที่ผมก็ไม่ใช่เป็นแพทย์ เพราะว่าผมเป็น เป็นนักกฎหมาย
แต่ว่าผมน่าจะเป็นในในที่ประชุมถามเยอะที่สุด แล้วก็ถามทุกคำถามด้วย
แล้วก็ได้คำตอบออกมาที่ผมคิดว่ามันน่าพึงพอใจ
ในความหมายก็คือว่าเขาได้ทำขั้นตอนทั้งหลายเนี่ยชี้แจงได้อย่างละเอียด
จนถึงมีมีภาพในเชิงซ้อนให้เราได้ดูด้วยนะครับว่าเอ่อ
เยื่อเป็นอย่างไรชั้นไหนชั้นไหนอย่างไรก็ต้องถือว่าการอธิบายจากภาพ
แล้วการอธิบายจากคุณหมอเองเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจน แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ให้หมอจุฬาตอบเอง
มันก็จะมีเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายไงที่เมื่อสักครู่ผมอธิบายให้ฟังแล้วว่า
เราอยู่ในฐานะของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เราจะตอบเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
การชนสูตรชนสูตรศพครั้งที่สองแต่บางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องผ่านไปยัง
กระบวนการของพิสูจน์หลักฐาน อันนั้นอาจจะต้องให้พนักงานสอบสวนเนี่ย
เป็นคน สอบถามอีกทีหนึ่งเพราะว่าอำนาจในส่วนนี้เนี่ย
เราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าอาจารย์หมอวทิพย์ได้พูดเนี่ย
อย่างเช่นแผลที่เกิดขึ้นนอกจากแผลใหญ่มันมีแผลเล็ก
รวมๆแล้วมากกว่า ยี่สิบ แผลเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากที่เรามองเห็นเนี่ย
นะครับอันนี้ครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์ทราบให้ได้
เพราะว่าที่อาจารย์บอกว่าเป็นแผลเฉพาะ อย่างนี้นะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องแสวงหาข้อเท็จจริงตรงนี้ต่อไปนะครับ
ใช่ครับเป็นอุปสรรคในการผ่าครั้งที่สอง
อยากเรียนว่าบางอย่างที่เราได้เก็บพยานหลักฐานจากศพเนี่ย
การตรวจทางเคมีการฉีดฟอร์มาลีนมันมีผลครับ
ซึ่งการดำเนินการในการผ่าศพครั้งที่แรกเขาได้ดำเนินการไปไปแล้ว
แต่เวลาเราจะเช็คย้อนกลับว่าการดำเนินการในครั้งแรกเนี่ย
ผลตรงกับการดำเนินการผ่าในครั้งที่สองนะ
เป็นเงื่อนไขที่เราไม่อาจจะไม่ทำได้ทุกประเด็นอย่างที่ต้องการ
แต่อยากเรียนว่าการดำเนินการของเราเองเนี่ย
ทุกประเด็นเนี่ยเราจะเก็บตกทั้งหมดนะครับ นะครับ
สภาพศพที่เราเจอใน วันนี้นะครับ
มีความแตกต่างกับวันแรกอย่างแน่นอนนะครับ

ให้รองวรวีตอบดีกว่าที่เป็นประธานนะครับ

ปัจจุบันเนี่ยการผ่าชันสูตรพลิก
ศพไม่ว่าจะเป็นที่สถาบันนิติเวชตำรวจสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
คณะแพทยศาสตร์จุฬาคณะแพทยศาสตร์รามาคณะแพทยศาสตร์ศิริราช
หรือไม่ว่าที่ใดก็ตามเนี่ยเราจะมีมาตรฐานในการตรวจเดียวกัน
นะครับจึงอยากนำเรียนให้ให้กับทางสังคมได้รู้เลยว่า
การผ่าชันสูตรไม่ว่าที่ไหนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับ
คำตอบก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องอย่างที่ทางสังคมต้องการทั้งหมดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าชันสูตรครั้งที่สองนะครับ มันจะ มีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ
ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพการฉีดฟอร์มาลีน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ดีเท่าการผ่าครั้งแรกนะครับ
แต่แน่นอนมันจะตอบในเรื่องของ ปัญหาที่สงสัยเท่านั้นนะครับซึ่งผมเอ่อ
ก็เลยก็ต้องขอนำเรียนอย่างนี้ครับว่า ปัจจุบันเนี่ยเราเราอยากให้ทางสังคมเนี่ยเชื่อว่า
ไม่ว่าจะผ่าศพที่ไหน การตรวจที่ไหนก็ตามเนี่ยที่ทุกที่จะมีมาตรฐานเดียวกัน
แล้วก็มีขั้นตอนการตรวจเนี่ยเป็นเป็นมาตรฐานที่น่าจะเป็นแนวทางจากราชวิทยาลัยนะครับ
ซึ่ง ทาง คุณหมอภานุวัฒน์ เชิญเลยครับ งั้นขออนุญาตนะครับ
ก็ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของกรรมการทุกท่านแล้วกันนะครับ จาก ทั้งธรรมศาสตร์ทั้งรามานะครับ
คุณหมอทันตแพทย์นะครับจากจากจุฬานะครับ คือต้องบอกว่า จริงๆพวก เราเนี่ย แพทยสภาก็เป็นกรรมการแพทยสภา
อาสามาด้วย volunteer เลยนะครับ คือ เราก็ต้องการให้วงการนิติเวชเนี่ย
ดึงความเชื่อมั่นจากจากประชาชนทุกคนนะครับกลับมานะครับ
ดังนั้นต้องบอกว่าอย่างคำถามที่ตอบว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะครับ
อย่างที่บอกว่าการผ่าชนสูตรศพครั้งต่อมานะครับ หรือว่าครั้งที่สองหรืออะไร
นั่นแหละฮะก็ วันนี้ค่อนข้างจะได้คำตอบเยอะเหมือนกันเนอะ
ครับผมก็ตอนนี้รอแค่บาดแผลที่ที่กระโหลกว่าต้องมีการไปตรวจพิสูจน์
นะแต่ดูจาก ตัวอื่นแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไร
ผิดแผกแตกต่างไปจาก ครั้งแรก นะส่วนกรณีที่ทางคุณหญิงหมอบอกเมื่อสักครู่นี้จากครั้งแรก
เรื่องของบาดแผลที่ขาที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือสามารถเข้าได้กับเอ่อ
วัตถุที่สามารถค้นหาได้ว่าโดนจากอะไร อ่าแต่นั้นยังไม่ยังไม่มีการเปิดออกมา
น่าจะเป็นเรื่องของทางตำรวจต้องแถลงอีกทีหนึ่ง ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ทนายเดชามีการออกมาพูด
ตอนที่เข้าไปฟังพร้อมคุณแม่แล้วก็ทีมทนายอะค่ะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าบาดแผลเนี่ยโดนจากอะไร
แค่บอกว่าบาดแผลเนี่ยไม่ได้เข้าไปถึงกระดูกก็คือถึงเส้นเอ็นตอนแรกที่พูดมาเป็นแบบนั้น
รวมถึงบาดแผลตามเล็กๆที่เป็นรอยเป็นต่างๆนานาที่อยู่ที่ขานะครับคืออันนี้ก็เดี๋ยวคงมีความชัดเจนแล้ว
เพราะว่ามีการเทียบเคียงกับวัตถุนะฮะที่ไปสามารถทำให้เกิดบาดแผลนั้นได้
แล้วก็น่าจะทราบแล้วว่ามีอะไรบ้างวัตถุนั้นนะฮะ แล้วก็ยังมีเรื่องของฟันที่ยังเป็นประเด็นเนี่ยนะครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์ก็ออกมายืนยันแล้วว่าฟันอยู่ครบทุกซี่นะฮะ
แล้วก็ให้ทางทันตแพทย์เนี่ยได้เช็คด้วยซ้ำว่ามีการต่อเติมหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่มีอืมถูกไหมเมื่อกี้ที่แถลงออกมาอ่า คุณหญิงเขาบอกแล้ว
ก็ปรากฏฟันอยู่ครบทุกซี่นะครับมีการตรวจสอบหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นค่อนข้างจะเอาง่ายๆว่ามันเหมือนครั้งแรกที่ที่ที่ตำรวจแถลงมา ครับ
แล้วก็มีแพทย์ทั้งศิริราชจุฬารามานะ
เข้ามาร่วมอยู่ในนั้นด้วย นะครับในการที่ชนะสูตรนะ
แล้วก็มีน้องเต๊ะน้องเต๊ะนี่คือเป็นตัวแทนของครอบครัว
เป็นตัวแทนของทางฝั่งคุณพ่อ อ๋อคุณพ่อ
เป็นทางฝั่งคุณพ่อก็คือญาติของคุณพ่อเนี่ย
ก็ให้แต่งตั้งเต๊ะเนี่ยให้มาเอ่อเป็นคนที่เข้ามาดู อ่ามา
เหมือนกับมามาสังเกตการณ์นะฮะ แล้วก็มีทางฝั่งของท่านธนกิจ
นะครับเพราะว่าท่านเองก็เป็นเลขานุการของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ฮะนี่ตอนนี้ใครกำลังพูดอยู่นะผู้หญิง อันนี้คือใคร อันนี้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
ขอฟังสักนิดนึงมา น่าสรุปหรือ เปล่าลองฟังดูสักนิดนึงคณะ ทันตแพทยศาสตร์ จุฬานะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนของสาขานิติทันตวิทยาค่ะ ของวิทยาลัยทันตแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะ ก็วันนี้ก็มา มาทำการตรวจนะคะ เนื่องจากว่ามีข้อสงสัยนะคะในสังคมเกี่ยวกับเรื่องฟันของน้องแตงโมนะคะ ก็ที่ตรวจก็ก็พทันตะ เอาฟังนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้อันนี้ดิ บตามที่คุณหญิงนะคะ
รายงานก็คือว่าเราไม่พบฟันที่แตกหักใดๆนะคะ หรือฟันที่หลุดร่วงออกไปนะคะ
มีแต่ฟันที่อาจจะหายไปก่อนการเสียชีวิตนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนการเสียชีวิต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
ก็คือเอ่อคือฟันนะคะ ถ้าเรานับจำนวนฟันนะคะ ฟันก็คือจะไม่ได้ครบ สามสิบสอง ซี่ค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มีช่องโหว่ใดๆ

ที่ฟันมัน ไปถูกถอดออกจาก ค่ะ ค่ะ ฟันเรียงตัวดีค่ะ จะถามที่คุณหมอพรทิพย์บอกว่ามีครอบฟันหลุดไปอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดของผู้ที่เห็นภาพณตอนนั้นไหมคะอยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะ ไม่นะคะ แล้วการที่มันมีบุคคลบางท่านออกมาชี้ชัดว่ามีช่องโหว่ตรงนั้นมันเป็นความ
ตรงนี้ผมอธิบายให้ฟังนิดเดียว

เมื่อกี้ฟันก็คือทางหมอฟันเขาก็ยืนยันว่าฟันยังเรียงครบอยู่เหมือนเดิม
ไปครบทรงชาติกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
เมื่อกี้นี้ขออนุญาตสรุปของคุณหมอพรทิพย์เขายืนยันว่าหลังจากร่วมชนะสูตรแตงโมครั้งที่สองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ให้ทันตแพทย์เนี่ยร่วมดูด้วยก็เมื่อกี้ที่หมอผู้หญิงคนนั้นคือเป็นหมอฟัน ทันตะเนี่ยมาดูด้วย ทันตะ
สิ่งหนึ่งบทข้อสรุปคือหนึ่งไม่มีฟันหักฟันเนี่ยอยู่ครบมีแต่ที่ครอบฟันหายไปนะฮะ
ศีรษะไม่มีบาดแผลไม่มีรอยรัดคอด้วยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างอย่างที่พี่หนุ่มพูดตั้งแต่แรกว่า
น่าจะเหมือนกับที่เขาแถลงข่าวออกมาครั้งแรกถูกต้องไหม ก่อนที่จะชันสูตรครั้งที่สอง เนาะ
ขณะนี้กำลังเราเอาวินโดขึ้นสักนิดนึงไหมแองจี้เผื่อมีอะไรด่วนเราก็จะตัดเข้ามาเลยว่า
ใครพูดอะไรได้ค่ะนะฮะไปติดตามเรื่องนี้กันสักนิดนึงนะคะกรณีที่เกิดเหตุสลด
เด็กหญิงสามพี่น้องค่ะลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำแควน้อยตำบลไซโยกอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
ในขณะที่กำลังเล่นน้ำอยู่เนี่ยค่ะ ปรากฏว่ากระแสน้ำเนี่ยพัดร่างของน้องทั้งสามคนหายไป
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเห็นเหตุการณ์พยายามที่จะเข้าไปช่วยเด็กทั้งสามคน
ตัวเองเนี่ยก็หมดแรงแล้วก็จมน้ำหลังจากนั้นมีพลเมืองเข้ามาช่วยเหลือขึ้นมาได้นะคะ
แต่อาการสาหัสล่าสุดผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าทีมกู้ภัยเนี่ยเริ่มออกค้นหาเด็กหญิงทั้งสามคนอีกครั้งหนึ่ง
โดยประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ประดาน้ำชุดชนการของมูลนิธิพิทักการ ก็มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ห้าสิบ คน
พร้อมทั้งเรือยนลงพื้นที่ไปช่วยกันค้นหาร่างของเด็กหญิงทั้งสามคนค่ะ
แต่เนื่องจากว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่เขื่อนวัชิราลงกรปล่อยน้ำก็ทำให้กระแสน้ำในแม่น้ำแควน้อยเนี่ยมันไหลเชี่ยว
เจ้าหน้าที่ที่ทำการค้นหาลำบากเลยทีเดียวค่ะโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการกระจายกำลังออกค้นหาบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
รวมถึงล่องไปตามกระแสน้ำนะคะระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรแต่ยังคงไม่พบร่างของเด็กทั้งสามคน
ในขณะเดียวกันอาการของนางยีก็คือหญิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยค่ะเป็นชาวไทยเชื้อสายมอญ ที่กระโดดน้ำลงไปช่วยเด็กจนตัวเองหมดแรงแล้วก็จมน้ำอาการสาหัส
ปรากฏว่านางยีเสียชีวิตแล้วค่ะ หลังจากถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลโดยทางญาติญาติเองก็เตรียมที่จะรับศพนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านต่อไป อ้าว
คือเขากระโดดลงไปช่วยวันนี้พี่เห็นตอนข่าวเที่ยงแล้วล่ะ
พอเขาเห็นว่าน้องจมน้ำเขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเห็นเหตุการณ์เขากระโดดลงไปช่วย ปรากฏว่าหมดแรงแล้วก็ตัวเองจมน้ำไปแล้วก็มีพลเมืองมาช่วยเขาขึ้นมานะคะ

ขอแสดงความเสียใจคือใจเขาอยากไปช่วยคนจริงนะตอนนั้นน่ะ
ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรด้วยแค่เห็นเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ตรง
ปล่อยลงมาค่ะน้ำก็จะเยอะเนี่ยแล้วก็ไหล

ก็อีกนิดนึงนะเมื่อกี้กรณีของคุณแตงโมนะครับ

สำหรับเรื่องราวของตาสองข้างนะครับที่
ที่บอกว่ามีเหมือนกับไม่เท่ากันอะไรอย่างนี้นะฮะ
คือยืนยันมาแล้วครับว่าปกตินะฮะ
คือที่เราเห็นตอนแรกที่มีการส่งกันเข้ามา

บอกว่ามันเป็นภาพของการเปลี่ยนแปลง
ตามสภาพหลังการที่เสียชีวิตไปแล้ว

ไม่พบแผลที่บริเวณของศีรษะ นะครับ
แล้วก็ฟันก็อยู่ครบอย่างที่มดดำบอกไป
เมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่แป๊บ

เราสามารถที่จะทำกิจกรรมอะไรกันได้หรือเปล่า

กลับบ้านอะได้แองจี้หล่อนกลับบ้านได้แล้ว

แต่ต้องอยู่ภายใต้ความปลอดภัย

สงการสุขใจขับขี่ปลอดภัย
เมษายนเนี่ยถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ

ภาครัฐเนี่ยได้อนุญาตให้จัดกิจกรรมสงการแล้วก็เดินทางข้ามจังหวัดได้แล้วแต่อย่างที่บอกกันว่าจะต้องอยู่ภายใต้มาตรการความปลอดภัยล่ะนะฮะตามนโยบายรัฐบาลสงกรานต์สุขใจขับขี่ปลอดภัยห่างไกลโควิดเนี่ย
โดยจะมีการพิจารณามาตรการที่ชัดเจนอีกครั้งคือการประชุมสอบคอเนี่ย
วันที่สิบแปดนี้พรุ่งนี้ สำหรับกิจกรรมที่จัดได้แน่ทำบุญ
ส่งน้ำพระพุทธรูปขนทรายเข้าวัดนะฮะ โดยพระบุคลากรในวัดและประชาชนเนี่ยต้องฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นนะ

ต้องเข็มสามนะไม่ใช่สองเข็มอยู่นะเขาขอความกรุณาเลยล่ะ
กรุณาไปฉีดเข็มกระตุ้นก่อนกลับบ้านก็ยังดี
แล้วที่สำคัญเนี่ยจะต้องปฏิบัติตาม โควิด free setting นะครับ
เตรียมของมาเองในการส่งน้ำพระแน่นอนระยะห่างหนึ่งถึงสองเมตร
ส่วนกิจกรรมในครอบครัวสิ่งแรกที่รัฐบาลเน้นย้ำคือ
สมาชิกควรฉีดเข็มกระตุ้น แล้วก็เป็นหน้าที่แล้วล่ะ
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเลี่ยงการใช้เวลารับประทานอาหารอยู่ด้วยกันเป็นเวลานาน
ผู้สูงอายุที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะครับ
บอกว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นห่วง
เราควรจะเลี่ยงเลี่ยงหรือต้องระวังให้มากที่สุด
เกี่ยวกับการสังสรรค์เกี่ยวกับสัมผัสผู้ใกล้ชิดอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลสงการ
ผู้จัดงานนักแสดงผู้ร่วมงานทุกคน
ถ้าสมมุติเราจะไปรับอะสมมุติเราเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างนี้

สิ่งหนึ่งที่จะต้องรับผิดชอบคือการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น

เพราะมันจะหมดอายุบางคนมันหมดเขตแล้วด้วยนะสามสิบมีนาเนี่ยนะครับ
ที่สำคัญการจัดงานสงการปีนี้ต้องจัดงานในที่โล่ง
ไม่มีแอร์ เอา แล้วก็ต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกัน ค่ะ ต้องอากาศถ่ายเทสะดวก
หน้ากากตลอดเวลามีจุดล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์นะครับ
แล้วก็มีประเมินไทยเซฟไทยแล้วก็งดโอบกอดพูดเสียงดังตาโกนสัมผัส
แล้วจะจัดทำไม อืม อืม อ๋อเหรอเขาให้ไหว้พระห้ามเต้นระบำอะไรอย่างงี้เนาะเธอเนาะ
เดียวกันนะฮะวันนี้คนที่พูดถึงกันเยอะที่สุดคือค่าไฟเราจะขึ้นสี่บาท

ยังไม่ติดเลย มันช่วยได้เยอะ ซึ่งวัน
นายคมพูดถึงโซล่าโซล่าก็กลัว

งานในฐานะโฆษกกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
เปิดเผยว่าจากการประชุมมีมติให้ปรับเพิ่มค่าไฟฟ้าผันแปร
เพราะฉะนั้นสำหรับการเรียกเก็บค่าไฟฟ้าในรอบพฤษภาคมถึงสิงหาคม
ให้เรียกเก็บที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด สตางค์ต่อหน่วยฮะเพราะฉะนั้น ค่าไฟฟ้าเฉลี่ยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสาม สตางค์ ยี่สิบสามจุดสามแปด สตางค์ต่อหน่วย
ก็เป็นสี่บาท ก็คือหน่วยหนึ่งสี่บาทบ้านคุณใช้เดือนละกี่หน่วย
อย่างน้อยก็เกือบหลายพันหน่วยแล้วแม่
ก็ใช่ไงก็ขึ้นอะก็ก็ขึ้นมันขึ้นเป็นยี่สิบสามสต
อันที่ช่วยนี่คือถึงเมษาแล้วพฤษภาก็จะมีการปรับขึ้น
มีนาเมษาค่าไฟฟ้าผันแปรมันแพงอยู่แล้ว
ถูกต้องไหมปกติเราเราพูดกันแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ
มีนาเมษาเป็นมีนาถึงพฤษภาเป็นช่วงที่คนไทยตกใจเรื่องค่าไฟตลอด
ปีแล้วคุณแม่สามหมื่นเนอะสามหนูสามหมื่น นั่งหากันใหญ่เลยว่าเหตุผลมันคืออะไรนะ
อยู่ดีดีมันขึ้นแบบ หนึ่งเราอาจจะร้อนสองค่าไฟฟ้าผันแปร
หรือแบบอัตราความเก่าหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขามีของเขาอะ
แต่แน่นอนอันนี้เขาประกาศอย่างชัดเจนว่าพฤษภาคมสิงหาคมนี่
แต่หลังจากพฤษภาคมไปถึงสิงหาคมเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสี่บาทต่อหน่วย อืม แต่จ
จริงแล้วมันน่าจะลงนะเพราะว่าราคาน้ำมันโลกวันนี้มันลงเยอะมาก

เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติท่านก็มีการออกมาเปิดเผย
ถึงว่าสอบคอชุดใหญ่เนี่ยค่ะจะมีการประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้สิบแปดมีนาคม
จะมีเรื่องอะไรที่เสนอต่อสถานการณ์ต่างบ้างก็คือมีการเสนอปรับพื้นที่
สถานการณ์ในบางพื้นที่ค่ะจากบางที่สีเหลืองไปเป็นสีส้ม
ส้มไปเป็นสีเหลืองรวมไปถึงจะมีการพิจารณามาตรการ
การจัดงานเทศกาลสงกรานด้วยนี่แหละเราจะได้เห็นความชัดเจนในวันพรุ่งนี้นะคะ
ว่าจะเป็นอย่างไรส่วนเรื่องของการเสนอให้ผ่อนคลาย
เรื่องของการเปิดผับบาคาราโอเกะ ท่านบอกบอกว่าปกติทุกรอบของการประชุมสบคเนี่ยค่ะ
ก็คือมีการเสนอเรื่องนี้เข้ามาให้พิจารณาในทุกครั้งเลย
ซึ่งก็พยายามที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการอยู่
แต่ก็ต้องดูปัจจัยหลายประเด็นนะคะแล้วก็ต้องพิจารณาให้รอบครอบ
เนื่องจากว่ากิจการแล้วก็กิจกรรมประเภทนี้มันมีความเสี่ยงสูง
โดยในครั้งนี้ก็จะเสนอให้สอบคอพิจารณา
เนื่องจากว่าสายพันธุมิครอนไม่ค่อยรุนแรง
แต่เอาจริงนะเราแอบเห็นในสถานบันเทิงบางที่ก็แอบเปิด

ทีนี้เนี่ยค่ะอีกคำถามหนึ่งที่นักข่าวถามแทนประชาชน
ผมเป็นโควิดป่ะ ผมจามอะ

ไปด้วยนะตอนนี้นะ ระวังเรียกมันเยอะมันเป็นนะ

เวลาที่แบบเรียกเยอะเป็นทั้งนั้น

เพราะว่าตอนนี้จริงจะมีสถานการณ์เรื่องว่า
หลังจากนี้ต่อไปจะใส่ไม่ใส่แมสจะไม่ต้องใส่แมสแล้ว

ท่านอะไรนะวงประจิตอะไรนะ
เพราะจริงเนี่ยพลเอกสุพธมาลานิยม

ถามว่ามีการเตรียมให้เปิดหน้ากากอนามัย
ได้ในที่สาธารณะความชัดเจนในเรื่องนี้เป็นยังไงคะ ท่านก็ตอบบอกว่าช่วงนี้เราจะได้ยินอยู่สองเรื่องก็คือหนึ่ง
การปรับสถานการณ์โควิดให้กลายไปเป็นโรคประจำถิ่นถูกไหมคะและสองก็คือเรื่องของการเปิดหน้ากากในสถานที่สาธารณะเนี่ยค่ะ
ท่านบอกว่าการสวมหน้ากากอนามัยยังจำเป็นตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่เราจะมีการพิจารณาเปิดหน้ากากอนามัย
ซึ่งก็ขอยืนยันว่าการสวมหน้ากากอนามัยจำเป็นจริงๆนะคะ คือมันต้องพิจารณาว่ามันมีความเหมาะสมที่จะเปิดได้อย่างปลอดภัย
เพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยหายไปแล้วดังนั้นข่าวที่ออกมาตอนนี้บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวจะมีการเปิดหน้ากากอนามัยได้
ท่านบอกว่ามันอาจจะเป็นแผนในอนาคตนะคะในช่วงเวลาสามเดือนหรือว่าหกเดือนข้างหน้า
แต่ตอนนี้ย้ำชัดเจนหน้ากากอนามัยยังมีความจำเป็นอยู่ยังต้องใส่กันอยู่นะคะ
ตอนแรกคือในแพทย์กิติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านออกมาพูด เขาบอกว่าจะถอดกันแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนแรกบอกว่าเหมือนกับเตรียมแบบจะไม่สวมแมส
แต่คุณอนุทิน เขาบอกว่าจะเริ่มจากทางเอ่ออะไรนะส่วนฐานะก่อน อืม
ซึ่ง ทุกวันนี้ใส่หน้ากากยังติดเลยอะ
แต่ว่าอย่างที่พูดไปก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติเรามีการปรับไปสู่โรคประจำถิ่นแล้ว
อีกสัก๓เดือนหกเดือนข้างหน้าที่กำลังจะถึงเนี่ย
มาตรการนี้แผนนี้มันจะไปอยู่ในอนาคตตรงนั้นหรือเปล่า
ท่านก็ตอบบอกว่ามันเป็นอนาคตยังตอบไม่ได้อยู่ดีเรื่องนี้

คือจริงมีประเด็นนี้เกิดขึ้นมาในจังหวัดลบบุรีนะคะ
เฟซบุ๊กแจ้งเหตุลบบุรีเขามีการโพสต์เรื่องราวของเด็กคนนึงอะค่ะ
คนนี้เรียนเก่งมากคือ สามจุดเก้าห้า แล้วเขาก็วาดฝันเอาไว้ว่าตัวเองอยากจะเป็นคุณหมอ
แต่ทุกอย่างต้องจบลงเพราะว่าวัคซีนไฟเซอร์ที่ทางโรงเรียนให้ไปฉีด
เนื่องจากว่าไวรัสจากวัคซีนเข้าไปทำลายสมองส่วนความจำ
มันทำให้บวมอักเสบอย่างรุนแรงจนถึงปัจจุบันนี้ความทรงจำจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะยังกลับมาไม่ถึง สามสิบเปอร์
แรกที่เกิดเรื่องขึ้นทุกหน่วยงานให้ความสนใจมาก
แต่ตอนนี้เนี่ยน้องก็ต้องกินนอนโรงพยาบาลแทนบ้าน
ทางโรงเรียนสนับสนุนเรื่องการเดินทางมาตลอด
พอมาวันนี้เนี่ยกลับบอกว่าใบรับรองแพทย์ไม่ระบุว่าน้องป่วยเพราะวัคซีน
ซึ่งเริ่มมาปัดความรับผิดชอบ

วินิตศึกษาไม่มีคุณหมอคนไหนมารับประกันเซ็นเอกสารเกี่ยวกับวัคซีนให้กับคนรากหญ้าหรอก
เขาต้องป้องกันสถาบันของเขา
แล้วน้องที่เคาะร้ายจากวัคซีนไม่เห็นมีใครป้องกันเลย
ต่อมาเนี่ยค่ะก็มีหนังสือออกมาระบุบอกว่า
เรียนอาจารยงที่เคารพ ตามที่มีผู้ป่วยรายหนึ่งอายุสิบห้าปี
ถูกส่งตัวจากรบบุรีนะคะ
เนื่องจากว่ามีผลข้างเคียงที่รุนแรงหลังจากได้รับยา

ทราบว่าอาจารย์ได้แวะไปดูแลผู้ป่วยรายนี้ด้วย
ไม่ทราบว่าอาการของน้องเป็นเช่นไร
เมื่อไหร่อาจารย์จะแถลงข่าวให้สังคมได้รับทราบ
ถึงอาการข้างเคียงที่รุนแรงอันอาจเกิดขึ้นในเด็ก
น้องรายนี้เป็นเด็กที่แข็งแรงดีมาก่อน

ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงที่จะทำให้มีอาการป่วยหนัก
และที่สำคัญนะคะมีการรายงานชัดเจนว่า
ในเด็กประสิทธิภาพลดลงเหลือเพียง สิบสอง

ประโยชน์ที่ได้จากยาจึงมีน้อย
ผมหวังว่าอาจารย์จะทำตนเป็นแบบอย่าง
ให้แพทย์รุ่นหลังด้วยการออกมาเตือนเรื่องนี้
นี่เราก็พยายามตามเรื่องนี้กันอยู่นะคะว่า
สรุปแล้วเนี่ยคือเคสนี้เป็นยังไงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยรักษาอยู่ที่ลพบุรี แล้วก็มีคนออกมาบอกเนี่ยว่าตอนนี้มีการส่งตัวเข้ามาที่กรุง
แล้วแล้วอาจารยงเนี่ยก็ได้แวะเข้าไปดูเคสนี้แล้ว
แล้วก็อยากจะให้ออกมาแถลงเรื่องนี้หน่อย

บางคนบอกการนำเสนอข่าวนี้

มันเป็นส่วนน้อยแบบจุดน้อยจริง
มีแต่ก็จำเป็นไหมมันก็ยังจำเป็นอะ

ที่น้องเขาฉีดไปแล้วโดนระบบสมองแม่ยังไงล่ะ

เพราะว่าตอนนี้ผู้ปกครองก็กังวลกันเยอะมาก
เรื่องฉีดเด็กหนึ่งถึงสิบกว่าปีเนี่ย
เพราะวันที่เอาหลานไปสิ
ปรากฏไปฉีดแล้วมันทำให้สมองในส่วนของความทรงจำเนี่ยค่ะ

ปรากฏว่าจากปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีความทรงจำเต็มที่

ตอนนี้กลับมาไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องความทรงจำ

คือจริงก็บางคนก็อาจจะฉีดใต้ผิวหนังก็ได้นะ
ใช่มันปลอดภัยกว่าเนอะอืม

นะเด็กไปฉีดใต้ผิวหนังจะดีกว่าเนอะก็น่าจะได้

ว่าน้องเนี่ยป่วยเพราะว่าวัคซีน
เพราะว่าอย่างของน้องอายุสิบห้าเนี่ยก็ฉีดโดสเท่ากับผู้ใหญ่อยู่ดีแหละ
อืม เพราะก็ไม่ได้เด็กแล้วถูก
เด็กแล้วสิบห้าในฉีดโดสเดียวกับเรา
บอกว่าเป็นเด็กไม่ได้หรอกอันนี้สิบห้าเนี่ยคือ
คือตั้งแต่รู้สึกสิบสิบสองขึ้นมานะ
น่าจะฉีดโดสเดียวกับทางผู้ใหญ่แล้ว
ก็คือเท่ากันหมดแล้ว แต่ว่าถือว่าตั้งแต่ห้าขวบไปจนถึงสิบเอ็ดเนี่ย
น่าจะเป็นโดสของเด็กอยู่คือเป็นฝาฝาส้ม
ใช่ค่ะฝาส้ม อ่าฝาส้มก็คือ
ตัวเนื้อข้างในเนี่ยตัวเนื้อข้างในเนี่ยก็คือ ศูนย์จุด

ปริมาณจะน้อยกว่า ปริมาณจะน้อยกว่า

ถูกไหมฮะตัวเนื้อเลยเนี่ยตัวเนื้อของของตัวยาเนี่ย ศูนย์จุดสาม ของวัคซีนเนี่ย

แต่เติมเหมือนกับเติมน้ำยา เขาต้องมีน้ำเกลือ
เออน้ำเกลือให้มันเป็นศูนย์จุดสองเพราะว่าศูนย์จุดหนึ่งจะฉีดยาก อืม เนี่ยแหละเดี๋ยวรอความชัดเจนเรื่องนี้ว่า
อาจารยงจะมีการออกมาพูดเรื่องนี้หรือเปล่าเพราะว่ามีคนทักท้วงประเด็นนี้ขึ้นมา
มะนาวจะแพงหรืออะไรก็แล้วแต่
วันนี้โลกโซเชียลก็มีการแชร์ร้าน ร้านหนึ่งแชร์ว่าอะไรเหรอครับ
นมโตตำป่า โอ้โห คืออะไรฮะ อะไรนะแม่ นมโตตำป่า อุ้ยนั่นไงมุดหันไปดูสิ
ที่จังหวัดบุรีรำนี่ไง ทุกวันนี้เปิดร้านมันจะต้องมีคอนเซ็ปต์
นี่แต่นางเป็นแบบว่าเป็นได้ถ่ายภาพสองสาวเนี่ยเซ็กซี่แบบว่า
วิวบริเวณหน้าร้านส้มตำนะฮะแล้วเอาไปโพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่า
เปิดร้านจ้าแซ่บทั้งแม่ค้าแล้วก็เด็กเสิร์ฟโดยการโพสต์ดังกล่าวเนี่ย
สร้างความแปลกใจกับชาวเน็ตเป็นอย่างมากนะฮะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่านางสาวปุ๊กกี้เนี่ย
เขาเคยโพสต์ภาพชุดบิกินี่หน้าล้างตัวเองมาแล้วจนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
เฮ้ยมันเหมาะสมหรือเปล่า ใช่ไหม คือแบบเหมาะสมหรือเปล่ากันมาทำแบบว่าโพสต์อย่างนี้ นะ
ไม่รู้อุ้ยมาอุดหนุนเป็นจำนวนมากยอดขายของนางนะไม่ได้ไม่ได้เลยแปดพันบาทนะแองจี้
นางขายแปดพันถึงหนึ่งหมื่นน่ะโอ้โหนี่แต่ตอนเวลานางตำนางก็ใส่ปกติ
แต่นั่นคือรูปสำหรับการโปรโมทร้านซึ่งนางสาวปุ๊กกี้ก็เปิดเผยว่าตอนเนี้ย
ไม่สนใจคอมเมนต์ที่โดนตำหนิแล้วล่ะเกี่ยวกับภาพที่โพสต์ลงไป
เนื่องจากสิ่งที่เกิดขึ้นตนไม่ได้ผิดก็ตัวเองก็ทำมาหากินน่ะ
เพราะว่าไม่ได้สร้างความเสียหายกับสังคมแต่วันนี้ตัวเองครอบครัวตัวเองก็มีรายได้ที่จะเลี้ยง จุนเจือใน ครอบครัว จุนเจือครอบครัว
แล้วก็ที่สำคัญเพื่อนสาวนางมาช่วยเสิร์ฟกันใหญ่เลยเธอมาช่วยกันเสิร์ฟ
แล้วก็บอกว่าเขาก็ฝากถึงพ่อค้าแม่ค้าคนอื่นว่ายังไงอะไปฟังกันฮะ
แล้วลูกค้าเป็นไงเขาประทับใจในรสชาติไหมคะ ประทับใจค่ะบอกอร่อย
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่อร่อยแค่ แค่การโปรโมท แต่คือ ตำจริงก็

ของต้องกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เราก็ไปสนใจ๑๙๘๘แปดมากเลย
ตำรสชาติแซ่บด้วยคนถึงกลับมากินกันมาอีก เราต้องรอ
คนก็มาถ้าสมมุติไม่อร่อยจริงคนมันเข้ามาครั้งเดียวแล้วก็จบ
คุณอยากกินไหมล่ะคุณอยากกินไหม

หรอก็ไปกินได้ถ้าอร่อยอะ
ฟ้าผ่าวัวตายไงเออเออ
เขาบอกตายคาที่เลยนะเออแล้วเป็นยังไงต่อ
เขาบอกลุงเนี่ยอายุหกสิบสี่ปีสลบนะแต่ว่ารอดปาฏิหาริย์แต่
ตายแทนคือ ฟื้นขึ้นมานี่ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ฮะสงสารมัน นี่ไง
เหลือเกินเออเนี่ยดูสิโถ่เอ้ยนะฮะผู้สื่อข่าวเขารายงาน
ครับผมเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับเกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงมาก
นะครับในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็มีเหตุสลดครับฟ้าเนี่ยผ่าวัวนะฮะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาผูกวัวไว้นะครับตายไปตัวหนึ่งครับ
เป็นวัวเพศเมียครับอายุสองปีเท่านั้นเองจากการสอบถาม
นะครับก็ทราบว่าวัวตัวดังกล่าวเนี่ย
เป็นของนายดุสิตครับอายุสามสิบแปดปี

แต่ว่าในจรชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวใกล้กันเนี่ย

แล้วถึงได้ฟื้นขึ้นมาในสภาพตื่นตกใจ
เมื่อในจรฟื้นขึ้นมายกมือท่วมหัวไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ที่ทำให้ตนนั้นรอดตายจากการถูกฟ้าผ่าราวกับปฏิหาร
ส่วนวัวที่ถูกฟ้าผ่าตาย
ก็ให้ชาวบ้านเนี่ยไปชำแหละขายกันซะ
ด้านนายอลงกรรัตนโคสาครับผู้ใหญ่บ้านบ้านระเบิก
ก็บอกบอกว่าเมื่อหลายปีที่แล้วนะ

ฟ้าเนี่ยนะมันผ่าช้างในหมู่บ้านตายมาแล้ว

กระทั่งครั้งนี้มาเกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าวัวตายอีก
แต่เคราะห์ดีนะที่ลุงเนี่ยแค่สลบไป

ไม่ควรอยู่ใกล้กับต้นไม้หรือที่โล่งแจ้ง
เพราะฟ้าเนี่ยมันจะผ่าเอาหัวได้

ใช่เพราะตอนนี้มันมีพายุฤดูลงฤดูร้อนต้องระวังนะ
คือวัวเป็นของในดูสิตดูสิตปลอดภัย
แต่ว่านายจรเนี่ยเป็นชาวบ้านอีกคนนึงที่เลี้ยงวัวอยู่ใกล้

ปกติเราซื้อเหล้าซื้อเบียร์ได้หลังห้าโมงใช่ไหม
ตั้งแต่นี้รู้ไหมว่ากฎหมายนี้มันห้าสิบปีมาแล้วนะ
วันนี้พี่ยุทธ์ครับสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวเนี่ย
รายงานว่ารัฐบาลเตรียมปลดล็อกห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลช่วง
บ่ายสองถึงห้าโมงหรือสิบสี่นาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ย
ตามที่สิบหกองค์กรภาคบริการของเอกชนเขาร้องขอครับ
วันนี้คุณธนากร อดีตนายกสมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยเนี่ย
แล้วก็ผู้บริหารบริษัทจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอ
เปิดเผยว่าประเด็นนี้ส่งผลให้ตลาดเครื่องดื่มแอลกอฮอลกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
จากรัฐบาลเนี่ยเตรียมที่จะยกเลิกประกาศห้ามขายดังกล่าว
หลังจากที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ย้อนกลับไปคือ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะ
อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลเตรียมปรับปรุงการแก้ไข
เรียกว่ากฎหมายที่มันล้าสมัยขนาดเนี้ย
ทางภาคเอกชนจึงเสนอเรื่องดังกล่าว
ซึ่งมีสัญญาที่ดีสัญญาณที่ดีที่จะยกเลิกนะฮะ
แล้วก็คณะกรรมการพัฒนากฎหมายของภาครัฐเนี่ย
ก็จะเสนอขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีต่อไป

มีการแชร์ออกมาสนั่นเลยสำหรับแอปนี้

เปิดตั้งนานแล้วไม่เห็นมันจะเย็นเลย

หลายคนเข้ามาแบบงงนะคะ

จนทำให้นอนไม่หลับความถี่ของเสียงพวกนี้ก็จะทำให้เสียงในหูเนี่ยเบาลงหรือไม่ได้ยินไปเลย
นี่แหละ แล้วเมื่อกี้ก็ลองเปิดเข้าไปดูเออมันมีเยอะจริงๆเลยพี่
มีแบบว่าสำหรับเด็กเพื่อที่จะแบบว่าทำให้เด็กนอนหลับสบาย
หรือในผู้ใหญ่บางคนอยากจะแบบว่าอยากจะหลับสบายหลับให้ลึกกว่าเดิมเนี่ยก็ใช้แอปพลิเคชันแบบนี้ขึ้นมา

ทำให้นอนหลับมีเยอะอยู่ เราเปิดมันจะเย็นอย่างนี้เหรอคะ
ไม่เย็น ไม่ใช่เย็นสิมันสำหรับนอนหลับไม่ใช่เหรอ
มันใช้เสียงไม่เห็นมีเลยมันเพราะหนูถึงบอกว่าต้องพิมพ์
เกี่ยวกับเรื่องของการนอนหลับแต่มันเกี่ยวอะไรกับพัดลม ไหนพัดลมอะ นี่หนูเจอแต่
พัดลมโทรศัพท์เสียงนอนว่ะ เออนั่นแหละอันนั้นแหละ อะไร
ไม่เห็นมีเลยพี่อยากโหลดอะ พี่อยาก อะหนุ่ม ไปนะ

ค่ะ
ละครเรื่องล่าสุดที่น้องก็เล่น
เขามีช่องแปดดาราอีกหนึ่งคนเป็นลูกรักของช่อง

ช่องสามไปเปิดตัวที่ช่องแปดกันเยอะอยู่เพราะวันนี้ช่องแปดเนี่ยเขามีงานพิธีสมโพธิศาลาองค์พระพิฆเนศแล้วก็องค์พระพรหมเนี่ย
หนึ่งในนั้นก็คือน้องชิปปี้สิรินใช่ไหมฮะนี่น้องชิปปี้สิรินเนี่ย
ก็มีปรากฏว่าไปร่วมงานกับทางช่องสาม เออใช่ไปร่วมงานกับช่องแปด ช่องแปดช่องแปด
ดาราช่องสามท็อปจรนก็ไปแล้วใช่ไหมท็อปจรนก็ไปแล้ว
ไม่ใช่ไปหรอกตอนนี้อายุเยอะก็อิสระกันได้แล้วมั้ง
ใช่แต่แต่ก็หลายคนก็ยังแบบว่าถึงแม้สัญญาจะหมดแต่ก็ยังมีละครอย่างของน้องน้องท็อปก็ยังรอ
ของพี่เมย์ก็ยังมีน้ำปมเสน่หาก็ยังเดี๋ยวเรา

เมษาออนแอร์ของพี่เมย์แล้วก็อย่างของน้องเนี่ยแล้วตีรวงเขาก็ยังมีอยู่
ของน้องชิปปี้ที่ต้องเล่นกับน้องเพื่อน
แต่ก็นั่นอย่างที่มดดำบอกแหละก็พอแบบ

แล้วก็มันถึงจุดก็ต้องแยกย้าย
อย่างคุณแม่ถือว่าเป็นคนมีสังกัดไหม?
เป็นพนักงานประจำอะ

จะเห็นเขาส่งมาบอกไม่ใช่เหรอว่าเอ๊ะทำไม

อีผีตบปากนะ

หนุ่มอย่าเลวนะอย่าเลวเธออย่าเป็นคนเลว
คนที่มีสังกัดหรือไม่มีสังกัดต้องขออนุญาตผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้

ไม่ก็คือคนที่มีสังกัดแล้วส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยได้ไปที่ไหน

แล้วแต่สัญญาเนอะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกัน

น้องบางคนมีสัญญาอยู่ช่องสามแต่ก็ยังไปเล่นเน็ตฟลิกเล่นอะไรอย่างนี้ได้
อ๋อเน็ตฟลิกได้สิทุกวันนี้เวลาเขาเซ็นอะ
ดาราเขาจะไม่เซ็นคือจริงแล้วในอนาคตเนี่ย

อย่างวันนี้เน็ตฟลิกเองก็ของคนไทยเยอะนะ

อย่างมดดำก็เป็นเป็นจริงเป็นพนักงานของของแกรมมี่

คือพี่ทำมา ก่อนหน้านั้นแล้วไงหลายปีอะไรอย่างเงี้ย ทำมาก่อน

สามแซ่บอย่างเงี้ยก็คืออยู่ในช่องสามอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

แปมมดดำอะไรก็คือที่จริงแล้วต้องตอกบัตรด้วย
แต่ไม่ต้องไปตอกแล้วแก่แล้ว

แต่มดดำเขาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วไง
จะแบบจะมีเป็นพนักงานของที่ไหน

นึกอยากจะไปเขาก็ไปอยู่แล้วมันเป็นฟิลของเขา

เลวจริงอะเลวเลว
วันที่แบบก็กำลังมาคู่อยู่
ผี เลวเอออีบ้านี่อีนี่ โอ้กำลังมาคู่

ไม่รู้จะสรรหา ตามมาอยู่กับชิปปี้ไง ช่องแปดไง
มดดำอยู่ทุกช่องมีช่องไหนไม่อยากได้มดดำ
เธออ่านข่าวเมย์อ่านคุณแอนทองประสม

เร็วปากนี่น่าตบปากมากจริงนะ

ไม่ออกยัง หนุ่มกูเหนื่อยกับหนุ่ม โอเค

เรียกว่าแซ่บแล้วก็เซ็กซี่จริงนะคะ

ไปที่หุ่นบอบบางแล้วเฟิร์มนะคะ
คือพี่แอนตอนนี้แบบหุ่นแบบเป๊ะมากขาเขิน

ดีเนอะนางเลิศเนอะถ้าอายุเยอะขึ้น
ออกกำลังกายให้ได้เยอะขึ้นนี่ก็ดีเหมือนกันเนาะ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้คือเรียกว่าอลังการงานสร้างเลยนะครับ

ตอนนี้เรียนจบเรียบร้อยนะครับจากคณะเศรษฐศาสตร์

หลักสูตรนานาชาติโดยแฟนๆทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ย

นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ ไม่ใช่ค่ะซื้อให้เลยเหรอ
วันวัน เนี่ย เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ นี่ เก้าหนึ่งหนึ่งจุดสอ ง ก็หลายล้าน ว้า วเหรอคะ คันเท่าไหร่พี่หนุ่ม โ ห
ประมาณกี่ล้านเธอ หลายล้านคันนี้เหรอ

ของขวัญรับปริญญาน้องสุดยอดค่ะ
ก็ดูภาพบรรยากาศหน่อย ก็ดูสิ อืม อ่าแล้วมีมีไหมมีบรรยากาศไหม มีเห็นไหมมีเห็นรถด้วยไหม แต่แฟนคลับน้อง มีค่ะ
ไม่เห็นครับอันนี้ภาพอยู่คนละส่วนกันพี่

โอ้ ตายแล้ว

แฟนคลับก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆ
เนี่ยครับแฟนคลับนะฮะก็ทำกัน

ฉันว่าหวานเจี๊ยบต้องไปหวานเจี๊ยบไม่พลาดหรอกเนอะ
ดูดิ ไม่ใช่ช่อดอกไม้แล้วเนาะ จัดสวนเลยค่ะ สวนเลยค่ะ
ตั้งแบ็คดรอปดอกไม้สวยงาม ผมเชื่อว่าคุณก็จะได้ดอกไม้แบบนี้เหมือนกัน
รอเธอตายก่อนผมจะทำให้คุณรอเธอก่อนหนุ่มเดี๋ยวเรามาดูว่าใครไปก่อนใคร
ผมจะทำให้คุณ ผมจะจัดเต็มให้คุณ สำหรับ หนุ่มไม่ต้อง ไม่ต้อง ของเธอไปเดี๋ยวฉันทำให้
ทำไม บริษัทฉันมีบริษัทลูกน้องสาวรุจ
ผมจะพูดถึงวันเกิดคุณผมจะจัดดอกไม้ให้ทำไมคุณไม่คิดถึงวันอะไรของคุณเหรอ
ความคิดเธอมันอุบาทชาติชั่วอยู่แล้วหนุ่ม คุณคิดไปเยอะเอง
บอลอยู่แล้วความคิดของเธอมันไม่เคยมีความคิดดีๆในหัวเธอหรอกระยำตำบอลได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวัน คิดไปเอง
นอนไม่หลับอีผี อาเบะขี้เกียจทะเลาะแล้ว
โอ เคพัก ก่อน เดี๋ยวผมจะผมจะหาผ้าสีทองนะขึงให้คุณเลย พักสักครู่เดี๋ยวมา ค่ะ อี บ้า
โอเคไปดูนักร้องระดับโลกหน่อยเขาบอกถูกระงับการใช้งาน ไอ จี จริงดิ ใช่ค่ะเป็นนักร้องแนวแรปนะคะโปรดิวเซอร์แล้วก็นักธุรกิจชาวอเมริกันเจ้าของรางวัลแกรมมี่ยี่สิบเอ็ดรางวัลแล้วก็มียอดขายยอดสตรีมมิ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน unit ทั่วโลกค่ะสำหรับ
คันเยเวสนะคะ ล่าสุด ดูเหมือนว่าคันเยเวสจะงานเข้าอะค่ะเพราะว่าเขาถูกระงับการใช้งานบน Instagram ชั่วคราวเนื่องจากว่ามีรายงานว่าเจ้าตัวเนี่ยละเมิดนโยบายของ Instagram เกี่ยวกับถ้อยคำที่สร้างความเกลียดชังการล่วงละเมิด แล้วก็การกลั่นแกล้งหลังจากที่เขาโพสต์ข้อความถึงคิมเค เนี่ยแหละค่ะแล้อืม เอ้า วก็ถูกระงับการใช้
งาน อินสตาแกรม ชั่วคราว อืม กลับ ไปกินสลับ กันกิน อืม หมูหยองเนาะ อร่อยไง จะบอกแล้วไง ตอนแรกเธอลองใส่นี่สิจริงๆเดี๋ยวฉันบีบว่า ไม่ ตอนแรกคิดว่ามันไม่อร่อยเว้ยทำไปทำมามันอร่อยนะมันคืออร่อยแบบ ตอนแรกเอ๊ะจะกินคิดถึงขนมปังหมูหยองพริกเผาออกป่ะ ฟิลแต่เนี้ยเป็นเป็นไอศกรีมอืมอืมผมกินไม่ผมกินไม่ เป็น พี่หนุ่ม ลอง อร่อย แต่นี่เป็นไอศ ครีม มันก็จะมีความเย็น สดชื่นอะไรอย่างเงี้ยหวาน หวานหอมหอมมันๆนะได้หมดเลย อืม
กันครับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา